กลับมาในช่วงนี้นะครับยังไงซะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านอย่างแน่นอน
ผมย้ำตรงนี้เอาไว้ก่อนว่าคุณผู้ชมส่งข้อความกันมาได้
วันนี้เราแนะนำให้คุณผู้ชมจินตนาการดู
ถ้าเกิดว่าโลกจะแตกแล้ว
ทำยังไงดีนะเราจะทำอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายกันดี

ผมไปดูแล้ว หลายข้อความโดนจิตโดนใจเดี๋ยวจะมาอ่านกันให้ขำ เป็นยังไงบ้าง
เหงือกแห้งอะเออเอาอย่างนี้ดีกว่า
ส่งกันเข้ามาแล้วกันนะคุณผู้ชมถ้ามีไอเดียยังไง
แต่ว่าช่วงนี้พลาดไม่ได้เลย
เพราะว่าวันนี้หมอไก่พพาธินีมาพบกับเราแล้ว
และรออยู่แล้วนะคะไปพบกับหมอไก่พอพาที่นี่กันเลย
สวัสดีครับหมอไก่ครับขออนุญาตนั่งนะฮะ
เชิญเลยค่ะ หมอไก่จะมาพบกับเราเป็นประจำ หมอไก่หมอไก่หมอไก่
ทุกวันเสาร์นะคะและวันอาทิตย์ด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะวันนี้มาทั้งทีไม่มามือเปล่าอีกแล้ว

เป็นวัตถุมงคลที่ใครได้ไปแล้วเนี่ยรับรองว่าโชคดีมากนะคะ
มาจากเมืองเหนือเลยเชียงใหม่นะคะวัดพระธาตุดอยคำนะคะอ่า
ก็คือจะมีสองชิ้นด้วยกัน อ่าก็คือจะเป็นหลวงพ่อทันใจ ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นสาลิกาลิ้นทอง
สาลิกาลิ้นทองพูดอะไรคนก็รักพูดอะไรคนก็เชื่อ

ถึงจะได้ดูดวงตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
แต่ว่าก่อนที่เราจะมารู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนั้น
เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเช็คดวงความก้าวหน้า
ราศีในเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้กันหน่อยว่า
แต่ละราศีนั้นดวงเป็นยังไงกันบ้าง
เริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะหมอไก่
ก็คือชาวราศีเมษเลยนะคะ
ชาวราศีเมษเนี่ยโอ้โหเตรียมตัวรับความวุ่นวายได้เลยนะคะในเดือนนี้

ก็คือชีวิตเนี่ยโอ้โหจะเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก
จะหามุมสงบสุขไม่ค่อยเจอเลย
ต้องแบบติดต่อเจรจางานอยู่ตลอดเวลานะคะ
รวมไปถึงเรื่องของการเดินทาง
ชาวราศีเมษเรียกว่าชีพจรลงเท้า

ทั้งทางใกล้ทางไกลต้องเดินทางอยู่ตลอด

ที่ดองงานเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว

จะมีภาระความรับผิดชอบในเรื่องของการงาน

รวมไปถึงจะมีเกณฑ์แบบว่าชีพจรรองเท้า
อาจจะต้องเตรียมความพร้อมเตรียมตัวกันหน่อยนะคะ
ไปสำหรับราศีเมษนะคะราศีแรกราศีต่อไปได้แก่
ชาวราศีพฤกษกค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ชาวราศีพฤกษกเนี่ยไม่แพ้ชาวราศีเมษเลย
วุ่นวายพอกันงานหนักงานเยอะนะคะ
บางทีเป็นงานของเราบางทีเป็นงานของคนอื่น
อ่านะคะงานเราก็เยอะอยู่แล้วอาจจะมีงานคนอื่นเข้ามาแซมอีกนะคะ
ทำให้แบบโอ้โหชีวิตก็ค่อนข้างวุ่นวายมากพอสมควรนะคะ
ส่วนในเรื่องของงานเนี่ยเรียกว่ามันจะมีปัญหาบ้าง นะคะ
แต่ว่าเป็นปัญหาออกแนวจุกจุกจิกจิกปัญหาเล็กน้อย
ทำให้เรารำคาญใจ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปแต่ว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ย
ขอแนะนำว่าให้ตั้งเป้าหมายอะไรที่มันแบบเป็นระยะสั้น

เพราะว่าเป้าหมายใหญ่อาจจะยังไม่สำเร็จในช่วงเดือนนี้
ก็อาจจะต้องใช้เวลากันนิดนึงแต่ว่ายังไงก็สู้แล้วกันนะคะ

ราศีเมทุนเหรอเมทุนเป็นยังไงฮะ
ชาวราศีเมทุนต้องระวังเอาไว้ให้ดีเลย

ใช่ค่ะต้องระวังไว้ให้ดีเพราะว่าดวงชะตาเนี่ย
เกี่ยวข้องกับปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่ง

ใช่ค่ะซึ่งจะเกิดในช่วงประมาณวันที่สิบถึงสิบเอ็ดนะคะ

ลาหูอมจันทร์จะส่งผลกระทบกับดวงชะตาโดยตรงเลย

หรือว่าถ้าสมมุติว่าทำงานร่วมกับคนหมู่มากเนี่ย
อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกัน
เรื่องของสัญญาที่ไม่เป็นสัญญา

จะร้องเพลงแล้วนะ โอ้

อาจจะต้องแบบว่ามีการลงนามเป็นลายลักษณอักษร

อาจจะไม่ได้เป็นแบบไปตามที่เราตกลง

อีกวันหนึ่งหนังคนละม้วนเลย

อาจจะปรึกษาคนที่เราไว้ใจได้ ค่ะ
ปรึกษาพ่อแม่หรือว่าคนภายในครอบครัว
เพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันสำคัญนะ

เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลานะคิดให้รอบครอบกันนิดนึงนะคะ
สำหรับราศีต่อไปก็คือ

ชาวราศีกรกฎต้องกาดอกจันทร์เอาไว้เยอะเลย

ถ้าสมมติว่าโอ้ลงทุนเสี่ยงดวงหน่อยนะ
ก็มีโอกาสได้ลาบพอหอมปากหอมคอ

มีโอกาสที่จะเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้

สิ่งใหม่ก็เช่นแบบว่าอาจจะได้งานใหม่

หรือว่าบางคนที่ทำงานอยู่ที่เดิม
อาจจะมีโอกาสที่ได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่

ได้งานใหม่ได้สิ่งของใหม่

ย้ายราศีได้เหมือนย้ายสมโนครัวเหรอครับ ไม่ได้

แต่ว่าก็คือจะมีอะไรใหม่เกิดขึ้นในชีวิต
ใช่ค่ะถ้าใครที่ทำการค้าก็อาจจะได้ลูกค้าใหม่

แต่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องแบบว่าใจร่มหน่อย
เพราะว่าในช่วงแรกจะมีปัญหาก่อน
หนทางไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบอย่างเดียว

พอให้แบบมีชีวิตมีรสชาติ
แต่ว่าในระยะยาวถือว่าดีแน่นอน

จะมีทั้งงานลาดงานหลวงงานด่วนมาทุกงานเลย
ชาวราศีสิงศ์เนี่ยต้องแปลงสภาพเป็นเป็ดไปชั่วคราว
ค่ะ อ๋อเหรอ เพราะเป็ดเนี่ยมันทำได้ทุกอย่าง

ก็คือต้องทำมันแบบจับฉายทำทุกอย่าง

คือให้ทำอะไรก็ครับครับครับครับครับครับ

เหมารวมเป็นแบบผู้รับเหมางานทุกอย่างนะคะ
ในช่วงครึ่งเดือนแรกโอ้โหถือว่าเป็นช่วงที่หนักหน่วงพอสมควร
ช่วงครึ่งเดือนหลังจะพอแบบค่อยยังชั่ว
หายใจหายคอได้เบาลงไปเยอะ
ดีขึ้นนะแต่ว่าก็ถือว่ายังหนักอยู่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่ายังดีกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเยอะ
เพราะฉะนั้นก็อดทนนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะ

ชาวราศีกันก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่น่าจับตามองนะ

มีโอกาสได้โชคลาภในช่วงประมาณกลางเดือน

โถ เอ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะ นะ เออ
ก็คือชาวราศีกันมีโอกาสอาจจะได้ของขวัญของฝาก
หรือว่าเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนระยะสั้นมีโอกาสที่จะสมหวัง
แต่ว่าอย่าลงทุนเยอะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะได้โชคลาภเล็กน้อย

อย่าไปทุ่มแล้วที่สำคัญผมบอกแบบนี้ว่าอย่าไปงมงาย

สิ่งที่มันยังไม่มาแล้วเราคิดว่ามันจะมามันอาจจะไม่มาก็ได้

ผ่านไปทั้งหมดหกราศีด้วยกันแล้วสำหรับวันนี้
นะว่าดวงแต่ละราศีก้าวหน้ายังไงบ้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของเดือนมกราคมนี้
แต่ว่าอีกหกราศีนั้นอดใจรอกันหน่อย
เดี๋ยววันพรุ่งนี้หมอไก่จะมาบอกอีกหกราศีที่เหลือ
ถ้าเกิดยังไม่ถึงเราติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้
บอกแล้วว่าหมอไก่จะมาพบกับเราเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ

เพราะฉะนั้นวันนี้ได้เวลาของผู้โชคดีแล้ว
เรายังให้คุณผู้ชมนะคะร่วมสนุกกันเหมือนเดิม

และวันนี้ก็คัดเลือกหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่นก็คือคุณสุวรรณีมโนใหม่ค่ะ
เกิดวันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีปัญหามากอยากจะหาทางแก้ไขค่ะ
ของโชคลาภนะคะ โชคลาภเนี่ยคุณสุวรรณีเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการทำงาน โชคลาภ
แล้วมันเป็นพื้นดวงเดิมด้วยก็คือโชคลาภจากการเสี่ยงดวงไม่ค่อยมี
จะได้ลาบจากการลงมือทำจากการทำงานหนักทั้งนั้นเลยนะ
คือคุณสุวรรณีเนี่ยพื้นฐานดวงเป็นคนที่แบบว่าเริ่มต้นมาจากศูนย์
ก็คือต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองไม่ได้มีใครคอยสนับสนุน
ดวงเนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปเริ่มจากร้ายและสุดท้ายจะกลายเป็นดี
ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของการงานในช่วงตอนนี้เลยนะคะ
ก่อนถึงวันเกิดเพราะเขาเกิดในช่วงกุมภาพันธ์นะคะ
ในช่วงนี้โหหนักนะอุปสรรคเยอะการงานแบบคือทำอะไรก็คือติดติดขัดขัด
มีปัญหาแต่ว่าช่วงหลังวันเกิดจะดีขึ้น นะคะ ครับ
ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเลย
ก็อีกนิดเดียวเองมกรากุมภาผ่านไปก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว

ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือเหมือนว่าอาจจะมีการเปลี่ยนงาน ครับ
ถ้าสมมติว่าจ้องว่าจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้เปลี่ยนงานนะคะ
หรือว่าถ้าทำกิจการส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้ทำกิจการเพิ่ม

ถือว่าเป็นเรื่องดีของเรื่องของการงานและความรัก
เรื่องของความรักเนี่ยอยู่กับแฟนเนี่ยทะเลาะกันบ่อย

คู่นี้แปลกนะก็คือเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะทะเลาะกัน
แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ห่างกันเนี่ยจะรักกันต้องอยู่ห่างกัน
ต้องอยู่ห่างกันแค่ไหนฮะสักกิโลหนึ่งสองกิโลสามกิโล
อยู่คนละจังหวัดคนละจังหวัดไปเลยคนละบ้านไหม

การแก้เคล็ดเนี่ยคือคุณอยู่บ้านเดียวกันก็ได้
แต่ว่าอาจจะย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่คนละคนละทะเบียนบ้าน ใช่

ใช่ค่ะ แบบนี้ที่บอกว่ามีปัญหาอยากจะหาทางแก้ไข
อันนี้หมอไก่บอกเคล็ดลับในการแก้ไขนะ
สำหรับคนที่มีปัญหาครอบครัวอยู่ด้วยกันโอ๊ยทะเลาะกันเยอะจังเลย

แล้วเรื่องครอบครัวโดยรวมเป็นไงคะ

ถ้าสมมติว่าพูดในเรื่องของญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องเนี่ยเหมือนกับว่าพึ่งพาไม่ค่อยได้
โดยมากเขาจะมาพึ่งพาเราซะมากกว่า
เหมือนว่าคุณสุวรรณีจะเป็นแบบเป็นเสาหลักของบ้านเลย

ต้องเป็นแบบว่าเป็นที่พึ่งแก่คนรอบข้างคนรอบตัว

เราก็เหมือนกับเป็นการดูแลคนในครอบครัวไปด้วย

เพราะว่าเราก็ได้ดูแลคนที่เรารักดูแลครอบครัวของเราไปในตัวด้วยนะคะ
แต่แน่นอนว่าวันนี้คุณสุวรรณีโชคดีมาก
เพราะเป็นผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวที่ได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่
ให้หมอไก่ย้ำอีกครั้งว่าวันนี้คุณสุวรรณีจะได้รับอะไรไป
ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะคะจังหวัดพัท
จัง เอ่อ วัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่นะคะอ่า ค่ะโอ้
แล้วก็จะมีสาลิกาลิ้นทอง
ถ้าสมมุติทำการค้าขายได้ดีมากเลยสาลิกาเหรียญทอง
ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าจะได้มีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์

ส่วนหลวงพ่อทันใจขอพรอะไรก็ได้
แต่ย้ำว่าขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้น
ก็คือขออะไรที่เป็นสิริมงคลในชีวิต

หลังจากที่ได้ไปเราต้องมีการอาราธนาบูชายังไงบ้าง อ่านะคะ
เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะมีให้บทสวดมนต์ไปด้วย
อย่างแรกเวลาที่ได้ไปก็คือควรจะอยู่ในห้องที่สงบก่อน
จิตใจให้สงบจากนั้นเนี่ยก็คือท่องคาถาบูชาหลวงพ่อ
แล้วก็บอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานได้เลย
ยินดีกับคุณสุวรรณีด้วยนะคะวันนี้เป็นผู้โชคดี

ดวงชะตามันจะเป็นวันของคุณสักวัน

เดี๋ยวพบกันวันพรุ่งนี้ต่อนะคะคุณผู้ชม